ที่เราจะต้อนรับพระมหาเทวีเจ้าคนใหม่

เพราะว่าเบลล่ารานีเขามาเต็มมากคุณผู้ชมค่ะ

เมื่อพระมหาเทวีเจ้าแม่หญิงลีขออวยยศให้สิบเก้าพุ่ม
นี่คนดังในโซเชียลเลยนะคุณพี่หญิงลีนะ

เนี่ยคุณพี่เขาเรียกอีทิพย์ เธอก็ชอบไปหนีบผมที่ร้านประจำเนี่ยหนีบไปเจ็บแบบ เออสนิทกันแหละ

ขึ้นบัลลังก์ตั่งทองสืบต่อตำแหน่งพระมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองทิพย์จักค่า
จบการแถลงการณ์และข้าคือพระมหาเทวีเจ้าคนใหม่ แห่งเมืองทิพย์ มหาเทวี
จากอเจ้าศรีอยุธยามาไม่เอาแล้วนะ เพิ่มยศสิบเก้าพุ่มทอง ไม่เอา
อยากจะไปอยู่เมืองทิพย์บ้าง นี่เป็นพระมหาเทวีเจ้า
ได้นั่งต่างทองไปใส่เสลี่ยงไปไปไปไป แจ๊กกะลี
แจ๊กกะลีนขอใดผมหน่อยได้ไหม
ได้บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวสิเจ็บเมืองทิพย์เด้อ

คลิปนี้ ก็เป็นการ collab กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เน็ตไอดอลชื่อดังนะกับนี่เลยคุณเบลล่าของเราคุณ